เพราะเราคือลูกของพ่อ รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ ที่ลูกๆประชาชนชาวไทย มีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน เพราะเราทุกคนคือ ลูกของพ่อ
พ่อของแผ่นดิน อัครศิลปินแห่งสยาม
บาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้า บทเพลงผู้ปิดทองหลังพระ บทเพลงอันทรงคุณค่าหนึ่งเดียวแห่งสยามประเทศนี้
ที่ได้มีโอกาสนำพระนามเต็มของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรียงร้อยด้วยจิตวิญญาณและหัวใจของความจงรักพักดี
เพื่อให้คนไทยได้จดจำพระนามเต็มของพระองค์ได้
ด้วยปลายปากกาของศิลปินแห่งชาติมากฝีมือคนนี้
ยืนยง โอภากุล
การที่จะเขียนเพลงถวายพระองค์ท่านเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องที่ทำเล่นๆง่ายๆได้ได้

มีกีตาร์ตัวเดียวก็ร้องได้เล่นได้
แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คืออย่างอย่างนายอินผู้ปิดทองหลังพระ
ที่พระองค์ทรงทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นมานะครับ
เป็นสิ่งที่ผมก็คิดว่าพระองค์ท่านคงคงคงเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย
ท่านก็คงทำแบบผู้ปิดทองหลังพระนั่นแหละนะครับ
ก็เลยเลยนำเอา เคสนี้นะครับมาเขียนเป็นเพลง
แล้วก็เอ่ยเรื่องราวทั้งหมดภายใต้หัวข้อนี้

ที่เป็นผู้ ไม่อยากจะเปิดเผยอะไร

เหมือนผู้ปิดทองหลังพระนะครับ ล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์
ท่าน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหน
มีใครเห็นใจสงสาร
ก็ใครหนอใครค่ำเช้าเฝ้าทรงงาน

ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ครับ
ก็ตอนตอนที่ท่านผู้ใหญ่เอาไปให้
พระองค์ท่านแก้ไขเนื้อได้ดูตรวจเนื้อดูก่อน

พรรษาพระองค์ขึ้นครองราชย์ถูกต้องแล้ว
แต่หกสิบห้าพรรษาไม่ใช่
ต้องเป็น หกสิบห้า ปีที่เราครองราชย์
ก็เลยต้องแก้ไขอันนี้ครับ

ทรงสถิตและเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่ง

ที่มีโอกาสขับร้องบทเพลงต่อหน้าพระพักตร์
แต่สำหรับครอบครัวโอภากุลแล้ว
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอันสูงสุด
ที่ได้รับโอกาสนั้นถึงสองครั้ง
จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก

คุณพ่อได้เล่นดนตรีถวายพระองค์ท่าน
ตอนที่ท่านเสด็จเมืองสุพรรณนะครับ
ที่อ่างเก็บน้ำโพพยาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ
ผมก็เห็นแต่พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านในทีวีนะครับ

แล้วก็สิ่งที่ได้ประสบด้วยตัวเอง
ตอนนั้นมีหนังของดอกดินกัญญามาน
ชื่อ นกน้อยนะครับ

แล้วในในในหนังในภาพยนตร์เรื่องนั้น
ก็นำมาใช้ด้วย เพราะมากนะครับ นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย

จะมีความชัดเจนเรื่องตัวโน้ต กับภาษา นะครับ
เพราะฉะนั้นตัวโน้ตกับภาษาไปด้วยกันตลอด
รู้สึกว่ามีทั้งความเศร้ามีทั้งให้กำลังใจ
มีทั้งคิดว่าชีวิตนี้ยังมีความหวัง
ก็เป็นเพลงที่สมบูรณ์ในตัวเองนะครับ
เป็นเพลงที่ ที่สอนเราในการแต่งเพลงได้
เรื่องของภาษาที่ผมใช้เนี่ยมัน
ก็เป็นภาษาที่ง่ายแล้วก็เข้าใจง่าย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระองค์เป็นนักดนตรีด้วย นะครับ
ส่งเล่นแซกโซโฟนเล่น เล่น เล่นเปียโนเล่นกีตาร์ได้นะครับ

ความอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน
ซึ่งตัวนี้พวกเรายอมรับ
ยอมรับโดยสดุดีเลยนะครับ
จะมีสักกี่แห่งบนโลกใบนี้ที่มีกษัตริย์ทรงมีพระปรีชาสามารถ
ทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์
ดังเช่นในหลวงรัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทย
เพราะความประทับใจในคำสอนที่พ่อให้ไว้มีมากมายเหลือขนานับ
หากแต่มีหนึ่งข้อที่ทำให้ศิลปินแห่งชาติคนนี้จดจำขึ้นใจ

นั่นก็คือความพอเพียง
คนเราถ้า พอ ในความต้องการ
มันก็มีความโลภน้อย
เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย
ถ้าประเทศใดมี
ความคิด อันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ
มีความคิด ว่าทำอะไรต้องพอเพียง
หมายความว่าพอประมาณ

ไม่โลภอย่างมาก
คนเราก็อยู่เป็นสุข
ในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในเกษตรทฤษฎีใหม่

เรื่องของแนวทางการดำเนินชีวิต
เรื่องของ วิทยาศาสตร์การเกษตร

เลี้ยงเลี้ยง ขุดบ่อสามไร่

มันเป็น เป็นวิธีที่ท่านท่านคิดขึ้นมา
แล้วก็ให้พวกเราท่านคงได้ทดลอง

และผู้สร้างสรรค์
หลักนำใจเพื่อใช้ชีวิต
ให้เรารู้พอเพียง
ให้เรารู้ถูกผิด

แล้วก็จะพบกับความมั่นคงในชีวิต
แล้วก็พบกับความสุขที่แท้จริง
พ่อกลุยทาง
ไว้ให้กับเรา
ตามรอยพ่อนำไป
จะพ้นทุกข์บรรเทา
ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี
ภาพที่เราเห็นยาสีฟันหรือพระทนของของท่านเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็เป็นอะไรที่สอนเราว่า
ถ้าท่านจะใช้แบบฟุ่มเฟือยก็ทำได้นะครับ
ใครก็ต้องเอามามามาถวายให้กับท่าน
แต่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี
แบบอย่างให้กับลูกได้เห็นว่า
คงใช้จน จน จนมันหมดจริงๆอะ
ท่านเป็นเป็นการสอนเรา

ให้เราเรารู้จักประหยัดมัธยัติ

นำแนวทางที่พ่อได้สอนไว้
ไม่มีพระพุทธเจ้าศาสนายังอยู่ได้มาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีนะครับ

แต่อยู่ในคำสอนของพระองค์ท่านที่เคยสอน พวกเราไว้ครับ

ในสิ่งที่พระองค์ท่านเคยสอน

กี่พระองค์ไหนที่จะมาเป็นแบบนี้ครับ
และนี่คือตัวอย่างของลูกในฐานะศิลปิน
น้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระองค์ท่าน

ให้คนไทยได้นำมาปฏิบัติด้วยหัวใจ
ที่จงรักภักดีสืบต่อไป
ก้าวตามรอยพ่อไป คือความ